ขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไปหิวมาจากไหนนะคะ
เดินไปเห็นถุงเนื้อหมูเห็นเครื่องลาบอะไรเนี่ย
แวนเอาไว้อยู่ที่แฮนด์มอเตอร์ไซค์มองซ้ายมองขวาเดินเข้าไปปุ๊บ
คว้าถุงของเขาแล้วก็รีบเดินหนีออกไปเลยค่ะ
ทิ้งให้เจ้าของที่เขาซื้อมาเนี่ยเจ็บใจลาบก็ไม่ได้กินกลายเป็นลาบปากคนอื่นไปซะอย่างนั้น
เห็นชัดเลยนะเห็นไหมพฤติกรรมของเขา
นี่เป็นหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลหางดงนะคะ
ผู้หญิงที่ใส่เสื้อลายคนนี้เดินออกจากตลาดผ่านรถมอเตอร์ไซค์
มีถุงเนื้อหมูมีถุงเครื่องลาบแขวนเอาไว้
ชำเรืองมองแล้วก็หยุดคิดอยู่อึดใจนึงว่าเอาไงดีอะ
สุดท้ายมารชนะค่ะ

แต่บอกนะว่าไม่ได้อยากดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้
แต่อยากลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็โพสต์เตือนภัย
นายสุวัสดิ์แก้วนินเป็นพ่อค้าหมูสดเขาเล่าบอกว่า
ผู้เสียหายคือแม่ค้าอยู่ตลาดเดียวกันนี่แหละ
ซื้อชุดหมูไปทำลาบหนึ่งชุดแล้วก็ชุดหมูไปทำซ่าอีกหนึ่งชุด

แต่อย่างที่บอกกลับไปถึงปุ๊บของหายเกลี้ยงเลยนะคะ

ตำรวจโรงพักหางดงบอกว่าผู้เสียหายลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว

พอลงพื้นที่ก็ไปเจอตัวแล้วค่ะ
ผู้หญิงเสื้อลายคนนี้เช่าบ้านอยู่ที่บ้านเท้าบุญเรืองในตำบลบ้านแหวน
แต่เจ้าของบ้านเช่าบอกว่าผู้หญิงคนนี้หายตัวไปตั้งแต่คืนก่อนแล้ว
คิดว่าคงจะหนีความผิดแล้วก็หลบหนีไปเลย